คุณผู้ชมครับเราพูดถึงเรื่องของอาหารที่ชื่อแปลกใช่ไหม

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปกินนี่เลยนะครับ
คุณผู้ชมรู้จักนี่ไหม แอป อะไรคะ แอปเปิ้ลเหรอคะ?
แอปทักษะออนแชร์ข่าวสาวสตรอง
พอพูดว่าแอปปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมคิดถึงหลายอย่าง
มีแอปเปิ้ลก็มีแอปทักษะออนหรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน
แอได้ไหมคะ แอปอย่างนี้ได้ไหมคะ นี่มันแอปแบล นู่นคุณ แอปแอรู้จักไหมแอปแอ
แต่ผมเนี่ยถ้าเป็นวัยเด็กแอปแอปชอบเธออยู่

แต่ที่จะพาไปดูเนี่ยนะเป็นแอปที่ทานได้
เฮ้ยแอปอ้อแอไม่ใช่แอปอะไรนะ แอป
แอปอ่องอ เฮ้ยถูกแล้ว กว่าจะถูกเหนื่อยมากเลย
แอปอองอคุณผู้ชมครับไม่ใช่แอปแอแอปอือแอปอูอะไรยังไง
แอปอองอคืออะไรคะแอปอองอฟังแล้วงง
แต่มันคือนี่ที่เขาปิ้งย่างอยู่นี้
เป็นอาหารแบบล้านนาแบบชาวเหนือเขา
แอปอองอคืออะไรก็คืออาหารที่ปรุงด้วยการนำสมองหมูสดครับ
คลุกเคล้ากับเครื่องปรุงสมุนไพรอะไรบ้าง
ขิงขาตะไคร้ขมิ้นแล้วห่อด้วยใบตองครับ
จากนั้นก็นำมาย่างให้มันสุกนะครับแล้วก็รับประทานไปพร้อมกับอะไรรู้ไหม
อะไร กับ ข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวสวยก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ค่ะ
เขาบอกว่าอร่อยเลิศเลยทีเดียวนะฮะ ร้านนี้อร่อยเด็ดแน่นอน อร่อยเลิศ
เพราะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับสืบทอดมาจากบรรพบรุษกว่าห้าสิบปีครับ
ไปถามคนนี้คุณพนัทถูกจิตเจ้าของร้านขายอาหารพื้นบ้านเนี่ย
เขาก็เล่าว่าได้รับสูตรเด็ดการทำแอปอ่องอมาจากคุณตาคุณยายรวมไปถึงคุณแม่ด้วย
แล้วก็ทำมาจนถึงปัจจุบันกว่าห้าสิบปีแล้วสูตรเด็ดเคล็ดลับไม่มีอะไรมาก
คือต้องใช้สมุนไพรเป็นหลักเพื่อดับกลิ่นคาวที่ทำให้แอปเนี่ยออกมาอร่อย
ก็คือเจ้าตัวแอปอองอที่ผมบอกก็คือตัวสมองหมูนั่นเองนะครับ
คือไม่สะดวกใจที่จะทานสมองหมู ทานแอปอย่าง อื่นครับ แอปปลาไหม แอปไข่ปลา แอปหัวปลา แบบปลาไร้ก้ ค่ะ อย่างอื่นอะไรบ้าง ดีค่ะ ว้าว ก็มี ด้วยมีแอปไข่ปลาสิบห้า บาท หัวปลาก็มี
ก็มี แอปหมู อันนี้ก็มีนี่นี่ จริงแล้วจริงๆเป็นไก่แต่แอปเป็นหมู ไม่ใช่ มันคือเนื้อหมู
เป็นชื่อเขาแอป ไม่ใช่แอปเป็นอย่างนั้นแอปเป็นอย่างนี้ปะโทไม่ใช่คือ แซง ไม่ใช่แซงเป็นอย่างนั้นแซงเป็นอย่าง นี้นู่นดูนี้ดียังมียังมีนี่ด้วยแอปปลาสร้อยอ๋อ ไม่ใช่แอปแบล อืม อะไรคะ

ไม่มี ดูต่อรายการเรา เพราะว่าถ้าอยากเจอแอปทักษะออน ต้องดูต่อรายการต่อไปก็คือแชร์ข่าวสาวสตรองครับ นอกจากนี้
ความอร่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรเขาขายไม่แพง ราคาเพียงห่อละ สิบห้าบาทเนี่ยค่ะ
ราคาอาจจะมีแตกต่างกันไปบ้างแต่ก็ไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ
ร้านนี้ขายอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินในตัวเมืองพยาว
ยกนิ้วโป้งให้เลยแบบนี้อร่อยแน่นอน
ไปถึงพยาวแล้วอยากจะลองทานดูให้มันถึงกึ๋นถึงเมือง

ใช่แล้วล่ะครับแอปอองอ้อ
ใช่เดี๋ยวอธิบายคุณผู้ชมนะแอปเนี่ย
แอบบางคนเขาเรียกอย่างนี้แล้วแต่การออกเสียงกันไป
เขาบอกว่ามันคือการนำเอาวัตถุดิบที่ต้องการจะผสมปรุงรสเนี่ย

แล้วก็ห่อด้วยใบตองหลังจากนั้นก็ไปย่างด้วยไฟอ่อน
แล้วก็ให้ข้างในมันสุก
อันนี้เขาจะเรียกวิธีการแบบนี้ว่าแอป

คล้ายห่อหมกแต่ห่อหมกเอาไปนึ่งแอปเนี่ยจะเอาไปย่าง เอามาแบบคลุกเคล้าเครื่องปรุง
แล้วก็ห่อห่อแล้วก็ย่าง
ส่วนไอ้วิธีการแบบว่าทำตัวน่ารัก
จำปากกลม ทำไมหรอ
แอปอย่างนี้แอปอย่างนี้แอปอย่างนี้ไม่ได้กิน

ไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมแอปหมู
อะไรก็แอปไปแต่ว่าเราไม่ต้องแอปใส่กัน